ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา
ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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
นี้นะครับศึกสุดที่รักครับ ขอบอกไว้ก่อนว่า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
เป็นเดิมพัน เอาละครับสำหรับคู่รักในวันนี้นะครับทั้งคู่ครับมาเป็นแบบว่านักร้อง
ลูกทุ่งแนวที่เรียกได้ว่าร้องก็เก่งอารมณ์ก็ดีครับ
เรามาพบกับคู่แรกของเราเลยนะครับ
คู่คุณยิ่งยงยอดบัวงามและภรร
ยา ยิ่งยงยอดบัวงามสุดยอดนักร้องลูกทุ่งชายที่มีท่าชี้นิ้วเป็นเอกลักษณ์
ควงแขนมากับภรรยาที่ทั้งเก่งและสวยอย่างคุณทิพย์มนทาทิพย์
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสามีกับชีวิตรักเหมือนดั่งนิยาย
เมื่อชายหนุ่มที่แสนธรรมดาได้มาผ่านพบ

และโชคชะตาก็ได้นำพาให้มาเจอกันอีกครั้ง
จนได้โอกาสเดินหน้าสารสัมพันธ์
เคียงข้างผ่านอุปสรรคต่างมากมาย
ทำให้ความรักของคู่นี้ยืนยาวมาถึงยี่สิบปี
เราสองคนรักกันมาหลายยี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะ

วันนี้เราจะต้องชนะและเอาเงินล้านไปนะครับผม

พี่เตรียมกระเป๋าใบใหญ่มาใส่เงินล้านเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณวิลลี่ครับ

แม่ เยอะสวัสดีครับคุณทิพย์

ในส่วนของการถามคำถามในรายการของเรา
สบายมากครับผมยินดีมากครับ

ตั้งแต่อาการส้นของตัวนี่ดีขึ้นยังครับ

วันนี้คู่รักสุดยอดอีกหนึ่งท่านนะครับ

ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยุ้ยญาติเยอะและสามีครับ
ยุ้ยญาติเยอะหรือจริยาปรีดากูล
นักร้องสาวลูกทุ่งที่มีผลงานโด่งดังกว่าเจ็ดสิบอัลบั้ม
ควงคู่มากับคุณเล็กชูชาติพองตระกูลสามีสุด love
ที่เป็นทั้งรักแรกและรักเดียวของคุณยุ้ย
ทั้งคู่ร่วมกันก้าวผ่านอุปสรรคมากมาย
และด้วยความรักความจริงใจก็สามารถเอาชนะใจครอบครัวของฝ่ายหญิงมาได้
จนทั้งคู่อยู่ด้วยกันมา สิบหก ปีแล้ว
แถมท้ายด้วยการมีพยานรักตัวน้อยๆ
น้องลูกทุ่งที่มาเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์
คิดว่าอยู่กันมานานมากก็รู้กันทุกอย่างแล้วก็ ไม่น่าพลาดนะ
สิบหก สิบเจ็ด ปีที่อยู่กับยุ้ยมาเล็กรู้เรื่องเธอหมดเลยวันนี้แหละครับเป็นวันของผมแล้ว ครับสวัสดีครับคุณยุ้ยสวัสดีครับคุณ เล็กครับ สวัสดี ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอยืนตรงนี้แล้วก็จะคุยกันทั้งสองคู่นะครับ
ว่า คุณคุณวิลลี่คุณวิลลี่ครับ คุณมีปัญหาอะไรกับผม เอางี้
เพื่อความสวยงามของรายการ
แหมวันนี้นะครับเราอยากจะบอกคุณผู้ชมเหลือเกิน
ว่าแขกรับเชิญของเรานั้นในรายการ
นี่ให้เกียรติแต่ว่าต้องอยู่อย่างนี้จนจบรายการนะครับผม
ว่าเข่าผมจะไปซะก่อนนะยิ่งยงนะ

ถามพี่ทิพย์ก่อนว่าอยู่บ้านนี่เขาร้องเพลงให้ฟังไหม

อะ เออ เป็นยังไงบ้างครับอยู่บ้าน อะมาพี่พี่พี่พี่พี่เรียกอะไรไป เออ

กับพี่ยิ่งยงเนี่ย อยู่บ้านนะพี่ยงอะทำสวน เป็นคนใช้ เป็นอ๋อเหรอ ตัดต้นไม้ตัดหญ้า ครับผม

เมียกูนะเนี่ย มาถึงเราก็เพลินไปหน่อยนึงคุณทิพย์เขาน่ารักไง
เห็นบอกว่าคุณตามใจภรรยาคุณมากเลย

คือเขาไปเวลาผมไปคอนเสิร์ตเขาก็
ที่ค่าตัวผมจะเหลือนะซื้อหมดเลย หมดเลยซื้อ

เห็นบอกว่าที่บ้านเนี่ยคุณสามีนี่เป็นคนจัดการทุกอย่างที่บ้านหมดเลย
ดูแลเยี่ยงเราเนี่ยอยู่กับโรงแรมห้าดาวแล้วเขาจัดการทุกอย่าง

ไม่แล้วต้องถามถามคุณเล็กว่าทำไมถึงเลิกอาชีพนายแบบครับ

ผมได้ยินว่าแฟนคลับของคุณเล็กนี่คุยกับรากมะม่วงหมดแล้วนะครับ

ทุกวันนี้ยุ้ยเขา ตีซะว่าเขา หายใจผมแทบจะหายใจแทนให้เขา

แล้วลืมตาขึ้นมาปุ๊บทำอะไรมั่ง เออเออ พี่

กินอะไรแกงปลาแกงทำทุกอย่าง

เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกด้วย

จะเรียกว่าดุว่าด่าเลยครับผม

ฉีดขี้หมาก็ต้องลงแฟบด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหน้าบ้านเหม็น
ถามมึงเลี้ยงหมาแล้วเกลียดทำไมวะ

นี่ออกแนวระบาย โมโหแรกโมโห

ให้คุณระบายได้เลยครับยินดีเลยครับผม คือผม
ว่าตอนนี้คุณปลอดภัยเพราะว่าเรามีคนเยอะ
แต่เวลาคุณกลับบ้านอยู่กันสองคนเนี่ยเคลียร์เองนะครับ

ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับเราจะทดสอบกันแล้วครับ
ว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับใส่ใจรู้จักกันมากน้อยแค่ไหน

เพราะเราไปกันต่อเลยครับกับศึกลิ้นกับฟันไปดูกติกากันครับ กติกาศึกลิ้นกับฟันสองคู่รักที่ร่วมรับคำท้าจะผ่านบ
พิสูจน์กับสามคำถามทายใจที่ต้องถูกต้องและตรงกันคู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่าก็รับหัวใจสะสมไปเลย

เราได้รู้แล้วนะครับว่าศึกลิ้นกับฟันนั้นเล่นยังไงนะครับ
ซึ่งคำถามและคำตอบนั้นก็มาจากชีวิตคู่ของคุณ
เรื่องราวความรักของคู่ของคุณนะครับผม
ดูซิว่าคุณใส่ใจกันจริงรู้จักกันจริงหรือเปล่า
เริ่มที่คู่ของคุณฮิปกับคุณยิ่งยงก่อนเลยนะครับ
ให้คุณทิพย์เลือกครับระหว่างข้อหนึ่งตลิ่งชัน
กับข้อสองธัญบุรี
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณเนี่ยเลือกอะไร

คำถามแรกมาก็ถึงกับงงเลยล่ะครับ
ทั้งสองที่นี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับทั้งคู่กันเนี่ย
ดูสิดูสิอยู่ดีก็ทำหน้าแบบฉงนขึ้นมา

มันนานมากมาแล้วสมัยนั้นเนี่ยนะครับ
ผมออกอากาศยังเป็นขาวดำอยู่เลย
น่าจะเป็น
ตลิ่งชันกับธัญบุรีอะไรครับ

เพราะว่า เอิ่ม
ตอนนั้นอยู่ศรีบุญเรืองฟิล์ม

ไปรับเชิญเล่นคอนเสิร์ตของวงคุณหนุ่มรังสีเสรีชัย โอ้

แล้วก็จะไปเจอตัววุ้นตัวหนึ่ง

ตัววุ้นตอนนั้นเขายังไม่ดังไง อ๋อเหรอ
แต่ตัวตัวตัวทิพย์เองเนี่ยจะไม่นั่น
เหรอเหรอนี่คือการวิเคราะห์ของคุณ

เปิดดูได้เลยครับว่าคุณเคยให้คำตอบอะไรไว้ในซองนั้น

ไปเจอนักร้องที่เป็นนักแสดงดาราเป็นดารานักแสดงคนหนึ่ง
ขึ้นไปร้องเพลงใส่เสื้อ สีชมพู
สบายแล้วก็กระโปรงสีดำใส่บูทใส่หมวก
เฮ้ยจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ครับผม
ซึ่งผมเป็นเป็นแค่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่อะไร

เพราะว่าเขาเป็นดาราเป็นนักแสดงไปแล้ว

เรายังเขาเรียกว่ายังเป็นวุ้นอยู่

แล้ววันนั้นเขากำลังทำงานของเขาอยู่

แล้วก็ใส่ชุดไทยเดินมา

รู้สึกจดจำคุณยิ่งยงได้ไหมวันนั้น

หลังจาก หลังจากนั้น แปด ปี ผมมาดังเพลงสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วก็ไปเล่นที่แม่แม่ทาอำเภอแม่ ครับผม
จังหวัดลำพูน แล้วก็ไปเจอเขา นั่งอยู่นั่งอยู่ข้างหน้าดู ครับ เออ

แล้วก็ผมก็ยืนร้องเพลงไปด้วยมองกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย

มองมองลงมาเห็นจำเขาได้เลย

แล้วคุณทิพย์อะครับมองเห็นเขาไหมบนเวที

คือจริงแล้วเนี่ยทิพย์จะนึกถึงภาพคุณพมรอโนไทย

แต่พอเขาประกาศว่ายิ่งยงออกมาเนี่ย
ทิพย์ก็จะดูเฮ้ยทำไมน่ารักจัง

จริง จริง อิจฉา อิจฉา

เพราะว่าในมิวสิกวิดีโอไม่ใช่แบบนี้

สรุปนะครับผมได้ไปนะครับถูกต้องหนึ่งคะแนน
ไปก่อนเลยเชิญครับที่ได้เลยครับ
และในข้อแรกคุณทิพย์ก็โชว์ความรู้ใจตอบถูก
ทำคะแนนนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
ตอนนี้ก็มาดูอีกคู่กันบ้างแหละครับ
ว่าจะรู้ใจกันหรือเปล่า

คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร
และมันเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ

เพราะว่าพี่ทศพลนี่ยุ้ยก็ร้องคู่กับเขา

ส่วน สายันนี่ยุ้ยก็เอาเพลงเขามาร้อง
เป็นอัลบั้มฝากญาติเป็นเป็นอมตะอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับคู่ของคุณ

เปิดดูครับว่าคุณเคยให้คำตอบกับทีมงานของเราในซองนี้แล้วนะฮะ
ดูให้ดีครับว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร
ตรงใจกันหรือเปล่าพร้อมนะครับ
แต่ยกหนึ่งสำหรับทศพลหรือยกสองสำหรับสายหยาด
ยกครับ โรงการ
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงครับเหตุการณ์วันนั้นทำไม
คือพี่เขาเป็นตลกอยู่ในวงใช่ไหมคะ
ทีนี้มันเป็นช่วงที่จะต้องโปรโมทเพลง

ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ ครับ
เขาก็ต้องร้องคู่เพราะว่าพี่ทศพลเขาไม่ได้ไปกับยุ้ยทุกงาน

ก็เป็นตลกที่มาร้องคู่กับ

เราอยากจะรู้ว่าเราเรามาชอบกันได้ยังไง
คืออันที่จริงนะผมไม่ได้จีบเขาเลย

คือยุ้ยจะชอบเขาก่อนแหละยุ้ยสงสารไง
เราเนี่ยยอมรับเลยว่าเราเนี่ยชอบเขาก่อน

ผมก็วิ่งไปสองกิโลฝ่าเพื่อไปเปิดอ่าน
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะรู้ โอ้โอ้

เลยถ้ารู้ปุ๊บยุ้ยก็จะต้องโดนด่า
ทางนี้ก็ต้องโดนไล่หรืออะไรสักอย่าง

ดังนั้นอนาคตของพวกเราเนี่ยเราก็ต้องอยู่กันไป
แอบส่งจดหมายกันไปมาตลอดเลย

จดหมายส่งกันไปจนปลายทางเนี่ย

ก็คือพ่อยุ้ยก็จับจดหมายที่ยุ้ยส่งให้เขาได้
โดยแบบคนในวงนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าใครอะ
ก็เอาจดหมายอันนั้นมาวางไว้ที่กระเป๋าแต่งหน้ายุ้ยอย่างนี้
ยุ้ยก็รู้แล้วแล้วก็คือพอขึ้นหน้าเวทีปุ๊บ

เขาไม่ได้ขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าเขาไม่อยู่

เพราะว่าเออมันก็สะดวกง่ายดี

ทีแรกก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน

แต่ไม่เป็นไรก็เออนิดหน่อยเดี๋ยวเราช่วยพี่เขาก็ได้อะไร

ตลอนตลอนกันไปแล้วแล้วยุ้ยก็เป็นผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยขอพ่อเข้าบ้านเถอะเพราะว่าก็คือหมายความว่าเข้าก็ต้องเข้าทั้งคู่อะไรอย่างนี้ ยุ้ยก็เข้าพาพี่เข้าไปวันแรกเขาก็เข้าไปกราบพ่อ ครับครับ ครับ ครับผม เออ แล้วเป็นยังไงบ้างเสียวไหมครับวันนั้นพ่อก็
ก็อยู่กันดีๆแล้วกันดูแล น้องให้ ดี อืม ดูแลน้องให้ดี ดู ดูแล น้อง ด้วยอะไร แล้วมันเป็นช่วงที่พ่อมาป่วยด้วยเขาก็ดูแลงานแทนอะไรครับ อ่ามันก็มาถึงวันนี้ครับเห็นไหมครับ
อุปสรรคของความรักแต่สุดท้ายยังไงอุปสรรคทุกอย่างมันแพ้ความรักหมดแหละครับ

ขอเสียงปรบมือครับผมฟังดูแล้ว

ถ้าอย่างนั้นนะครับได้ไปหนึ่งคะแนนเช่นเดียวกัน

ความรู้ใจทำคะแนนตีเสมอขึ้นมาได้
ตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของชายหนุ่มทั้งสอง
ที่ต้องมาทายใจภรรยากัน
กับคำถามสถานการณ์ล่ะครับ
ผมจะมีสถานการณ์เล่าให้คุณฟัง

คุณจะต้องตอบถูกเหมือนกับแฟนของคุณ

เดี๋ยวผมให้คู่นี้เล่นก่อน แล้วเดี๋ยวคู่นี้ค่อยมาเล่น ครับ

คุณคิดว่าภรรยาของคุณมองคุณ
มีสรรพคุณการใช้งานเช่นไร

ใช้ดีจึงบอกเพื่อน
พร้อมนะฮะเตรียมตัวครับ ครับผม

ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน

ยกโอ้เหมือนกันครับ

คือผมก็เปรียบเสมือนไอ้เจ้าเล็กนี่แหละ

ไม่ว่าจะเป็นตัดย่ารดน้ำต้นไม้

คือทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราหมดเลย

ตื่นเช้าไปถ่ายละครทำรายการ ไม่ได้บ่นแต่เล่าให้ฟังเขาเป็นหน้าที่ ไม่ได้บ่น คือ คือคือนี่ บ่นเหรอหรือบ่น

คือตัวเดียวกันเนี่ยใช้สารพัดอย่างเลย

แต่เราอะทำด้วยความจริงใจถูกไหมเราอยาก ที่สุดเลย ที่สุดเลยพี่ที่สุดเลยครับ
พูด โอ้ โดนโดน
แบบนี้ก็ไปไหนไม่รอด พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย คือผมรักกัน

ปีสิบหกปีแล้วไหมเนาะ สิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีอะ เอ่อตุลา เนี่ยค่ะสิบเจ็ดปี

ใช่ยุ้ยเนี่ยคือหน้าที่เขาคือร้องเพลง ครับ หาเงินแล้วผมเนี่ยคือทำอะไรไม่ได้เลย

เอออะเชิญเชิญเข้ามาใกล้ๆผมเลยครับอะ

คือจะต้องมาทำอย่างอื่นอีกมันก็คงไม่ใช่แล้ว

พี่ร้องเพลงถ่ายรายการทีวีเล่นละคร

อันนั้นหนักกว่าธาตุอีกอะนะ

สรุปว่าคุณได้กันไปคนละหนึ่งหัวใจ

เพื่อชิงสองหัวใจกับช่วงหน้าของเราครับ
ศึกหวานมันฉันคือเธอสักครู่เดียวครับ

ยังไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว
ช่วงหน้าศึกหวานมันฉันคือเธอ
ผู้ชายไม่เกี่ยวกับภารกิจลุยเดี่ยวของสาว